มาจ้ามาจ้าได้เวลาไปจ่ายตลาดกันแล้ว
วันนี้แม่ชิสาทำหน้าที่แทนน้องใบตองแทนนะคะ

สะโพกไก่อันนี้ดิฉันชื่นชอบ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์เบอร์ใหญ่เนี่ยห้าบาทต่อฟองนะคะ

อย่างเห็ดฟางเนี่ยอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ
เห็ดนางฟ้า หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดเข็มทอง สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ก็เป็นราคาสินค้าประจำวันนี้นะ
ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยราคาจะปรับเปลี่ยนมากน้อยอย่างไร
ก็ต้องติดตามกันให้ได้ทุกวันในตลอดตลาดค่ะ